เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปต่อที่วัดสว่างอารมณ์

เป็นคำที่ท่องกันขึ้นใจไปแล้ว นะฮะ
ก็คึกคักเหมือนกันนักเสียงโชคเข้าไปไหว้ขอโชคขอลาบ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างโดยเฉพาะที่บริเวณหุ่นปั้นยี่กอหง
เทพเจ้าแห่งโชคลาภนักเสียงโชคก็ไปขอกันแน่นเลยนะฮะ
ทั้งไปล้วงตัวเลขจากเขาเรียกว่าตะค่องนะอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณประยง
หนึ่งในคนที่ไปขอพรเขาล้วงเลขจากตะค่อง
ได้มาตะค่องใช่ไหมอันนี้ได้เลขมาล้วงสามครั้ง
ครั้งแรกได้หนึ่งครั้งที่สองได้แปดครั้งที่สามได้
เธอก็อะเดี๋ยวฉันขอไปเสี่ยงโชคกันหน่อย
อีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมทุกคนที่ไปล้วงเลขมันไม่ตรงกันหรอกเนอ
แล้วแต่โชคลาภของใครของมันนะครับ
นอกจากหุ่นปั้นยี่กอฮงแล้วเนี่ยยังมีหุ่นปั้นเซียนแปะโรงศรี
ซึ่งเชื่อกันว่าหากใครได้มาไหว้แล้วเนี่ย
จะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองนะฮะ
คุณกุหลาบหนึ่งในคนที่ไปไหว้เซียนแปะเอง
ก็บอกว่าได้ไปเขย่าเซียมซีสามครั้ง
ครั้งที่๑ได้๓ครั้งที่๒ได้๒

บอกว่าเดี๋ยวถูกเดี๋ยวฉันจะมาแก้บนให้ กับเซียนแปะ ด้วย อื เลขอะไรคะเลขที่ ได้
ฟังฟังฟังไว้เฉย เออฟังเป็น
ฟังเป็นตัวเลือกแล้วกัน

สมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซ

อันนี้ก็ต้องจำให้ขึ้นใจเช่นเดียวกันนะคะ

ชาวบ้านไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบนะคะ
โดยเฉพาะกุมารเจ้าสัวเหงกับพ่อปู่ฤษีพรหมเมธ
ที่พลาดไม่ได้คือการส่องหาเลขในอ่างน้ำมนต์
งวดนี้ค่ะหกตัวแดงลอยมาเลยนะคะ

จุดนี้ไม่ต้องใช้คำว่าส่องได้ไหมไม่ต้องส่อง
ต้องส่อง อันนี้มันคือใช้ทักษะของการจับคู่

มีหกตัวเนี่ยศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ดแล้วก็เก้านะคะ
แล้วก็มีการจับกลุ่มให้เขาจับกลุ่มให้
ใครที่เอ๊ะไม่มีทักษะในการจับกลุ่มเขาจับกลุ่มให้

เจ็ดสี่อะเก้าศูนย์อะสามตัวก็มีสี่เจ็ดสามศูนย์เก้าสองประมาณนี้นะคะ อืม นะครับ
ทางด้านของนายพงศักดิ์โสพักดีหรือ

ทุกครั้งที่ใกล้ออกรางวัลก็จะมีข่าวคุณโป๊งเหน่งออกมา
คุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มนักแสดงตลกชื่อดัง

โป๊งเหน่งเห็นเลขเด็ดคนอาจจะไม่เห็น
แต่โป๊งเหน่งเห็นมันเด่นขึ้นมาชัดคือสามกับเก้า
ชัดมากเลยและย้ำนะไม่พูดเยอะหรอกมันเจ็บคอ

โชคขอลาภขอให้มีโชคลาภโชคลาภเป็นที่มาของเงิน นะครับ แล้วก็ มัน ไม่ต้องบอก
งานงานที่สำคัญ มีอะไรบ้างพี่ไม่รู้เลย
ที่มาของเงินเราทำงานเราประกอบสัมมาชีพนะครับเป็นที่มาของเงินอันยิ่งใหญ่นะครับ งวดนี้นะ ครับ กลับให้

สองสี่เจ็ดเจ็ดสี่สอง
เห็นไหมได้ยินใช่ไหมคุณโป้งเหน่งเขากระซิบกระซิบ

ที่ผ่านมามีชาวบ้านสมหวังได้โชคได้ลาบกันไป
หลายงวดติดต่อกัน
สิบงวดติดต่อกันแล้วก็มาเสี่ยงเซียมซีอีก
ครั้งนี้ได้ห้าเจ็ดหกหนึ่งคอหวย
ส่วนคนที่ถูกรางวัลในงวดที่แล้วมาแก้บนวิธีการแก้บนจุดนี้ก็ลักษณะคล้าย
ที่อื่นนะคะจุดประทัดสี่พันนัดแล้วก็ได้ตัวเลขหางประทัดมาค่ะ
อันนี้เป็นตัวเลขซิมซีนะเดี๋ยวตัวเลขหางประทัดเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะ
แต่บอกก่อนเลยว่าเป็นแปดหกเก้าแล้วก็แปดหนึ่งนี่ไง
เขาก็เอาไปเสี่ยงโชคกันอีกในงวดนี้ค่ะ อืมนะครับ
ภาคเหนือกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บ้านทุ่งเซี่ยวนะฮะ
ที่วัดศรีนวรัฐชาวบ้านเขาก็เดินทางไป
อันนี้อยู่ที่อำเภอสรรปะตองจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าแม่ศรีสังวานเจ้าแม่ปารตีแล้วก็เจ้าแม่ศรีสุดาครับ
คุณป้าคนนี้กระซิบนักข่าวบอกว่าว่าป้าเห็นนะลูกนะป้าเห็นสามห้า
แล้วขูดไปขูดมาอุป้าเห็นอีกเป็นแปดสี่เจ็ดเออนะฮะ
ป้าก็เลยกระซิบบอกเนี่ยมันขึ้นมาแบบนี้ คุณผู้ชมเห็นหรือเปล่านะฮะ
แล้วก็มีอันนี้คือต้นเศรษฐีมีทรัพย์มันใบใหญ่สมบูรณ์เลยอยู่ด้านหน้าเจ้าแม่ทั้งสี่
นักเสียงโชคก็ไปถูเอาแป้งไปถูกับต้นนี้เหมือนกัน
คุณป้าถูต่ออีกเมื่อกี้คุณป้าบอกป้าเห็นอีกแล้วลูก
เห็นแปดเจ็ด เออคุณป้าก็เลยเอานะทั้งทั้งหมดที่บอกไปคุณป้าก็จะไปเสี่ยงโชคกันต่อนะครับ
ค่ะ ส่วนที่กำแพงเพชรค่ะ เขาก็ยังคงมีความหวังที่จะได้อะไรเด็ดๆนะคะ
จากการจัดงานรำลึกราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ครบรอบการจากไป ยี่สิบแปด ปีนะคะ
เลขเด็ดที่ได้เนี่ยก็ส่วนหนึ่งได้มาจากป้ายทะเบียนรถกไก่คควายห้าเจ็ดสามศูนย์กำแพงเพชรของป้าต้อย
น้องสาวคนที่ห้าของแม่พึ่งนะคะซึ่งขณะที่ขับไปที่ศาลแม่พึ่ง
มันปรากฏว่ามีเครื่องดับหลายครั้งไงเขาบอกมันเป็นจุดสังเกตทำไมมันมาดับวันนี้
ต้อยจึงคิดว่าแม่พึ่งมาให้โชคนะคะกับอีกเลขหนึ่งชุดเป็นเลขที่ได้จากป้าต้อย
ป้าต้อยไปเสี่ยงเซียมซีค่ะเลขก็จะมีสิบเอ็ดสิบห้าสิบเก้านะคะ
แฟนเพลงที่มากราบไหว้คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ที่ศาลต่างก็เชื่อว่า
แม่พึ่งจะมาให้โชคในงวดนี้จริงค่ะก็มีหลายตัวเลขนะจุดนี้
ที่สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมปิดท้ายกันที่วัด เชษวนารามนะฮะอยู่ที่อำเภอเมือง
จังหวัดกำแพงเพชรชาวบ้านก็ทยอยไปขอโชคลาภกับกุมารแก้วปิ่นเพชร
จู่มีผู้หญิงคนนึงไปไหว้ขอพรเกิดอาการมือเท้าสั่น
และนี่คนนี้คุณผู้ชมดูนะ ถ้ามีเสียงขอเสียงขึ้นมานะ

จากเสียงคุณป้าคนนี้อยู่เขาชูนิ้วขึ้นมา

มือนี้เลขนี้แล้วก็เอามือ
จากนั้นก็มีการชูมือกลางนิ้วออกมาเก้านิ้ว
แล้วก็ลดลงมาสุดท้ายเหลือแค่สามนิ้ว
แล้วกลายเป็นเสียงเด็กพูดนะฮะ มีคนถามว่าเลขนี้ใช่ไหม

จากนั้นก็ค่อยคลายอาการสั่นจนหายเป็นปกติ
แล้วก็กลับมาเป็นคนเดิมนี่แหละฮะเออมันก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะ
ส่วนเลขในอ่างน้ำมนต์ที่นี่นะครับ
ของกุมารทองกุมารแก้วปิ่นเพชรเนี่ย
เขาเห็นเป็นเลขสี่ตัวอันนี้ก็ชัดนี่เห็นไหม

แล้วก็มีหกมีสามมีสี่ซึ่งก็อย่างที่เราอ่านทุกข่าว
คุณผู้ชมเราไม่ได้บอกให้เชื่อนะฮะเราก็
แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองดวงใครดวงมัน
เรื่องของความเชื่อกันด้วย นะครับ ค่ะ